พาไปดูเรื่องราวที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ

นี่ครับชาวบ้านบ้านโนนสุวรรณตำบลหลุงประดู่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมา
พากันไปกราบไหว้สารปูตาขุนศรีชัยมงคลที่บริเวณใต้ต้นไสอายุกว่าร้อยปีนะ
คือด้วยความเคารพแล้วก็นับถือ ต่างชาวบ้านเนี่ยนะครับต่างก็ศรัทธา
และเชื่อว่าคอยที่จะช่วยปกปักรักษาคนในหมู่บ้านให้มีความสุขมาอย่างยาวนานนั่นเอง
ก็เลยไปที่นี่ไปถามคุณลุงเวทอายุเจ็ดสิบสี่ปี
คือเป็นชาวบ้านโนนสุวรรณนั่นแหละบอกว่าสารปู่ตาขุนศรีชัยมงคลเนี่ยเป็นสารที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะ
ใครที่มากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบมักจะประสบผลสำเร็จ
โดยเฉพาะชาวบ้านที่จะเดินทางไปทำงานในต่างประเทศอันนี้สำคัญเขาบอกว่าจะต้องมากราบไหว้ขอพร
ซึ่งก็จะได้สมดั่งใจหมายคือไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นแล้วก็ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ
และในช่วงนี้ไอ้โรคโควิดสิบเก้ามันระบาดไงยังคงแพร่ระบาดอยู่นะครับ
ชาวบ้านเองก็มากราบไหว้ขอพรให้สารปู่ตาขุนศรีชัยมงคลช่วยหน่อยเถอะ
ปัดเป่าเจ้าไวรัสโคโรนาไอ้โรคโควิดสิบเก้าให้ออกไปจากประเทศไทยไม่ต้องมาอีกเลย
รวมไปถึงสิ่งที่ไม่ดีด้วยซึ่งก็พบว่าคนในหมู่บ้านไม่มีใครนั้นเจ็บป่วย
หรือว่าติดโรคโควิดสิบเก้าแม้แต่คนเดียวนะ
ก็ทำให้ชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างมากราบไหว้ขอพรกันโยกใหญ่
ให้ปกป้องคุ้มครองชาวบ้านแล้วก็ช่วยไล่โควิด สิบเก้า ไปจากประเทศไทย ถูกต้องแล้วออกไปออกไป ออกไปออกไป เอาแต่ จริงๆ เอ้ย ไล่โควิด สิบเก้า เหรอ เอ้ย ไล่คุณมั้งไล่โควิดสิ ออกไปเอาแต่อย่างนี้สถานการณ์ในประเทศเรามันดีขึ้นแล้วถูกไหม ค่ะ ค่ะก็ต้องดูที่พวกเราด้วย นะ อืม